แม้ว่าขณะนี้นะครับกำลังอยู่ในช่วงของการรณรงค์ประชามติ
แต่ว่าหลังจากที่กรกตได้เปิดให้ประชาชนไปลงทะเบียนออกเสียงประชามติ
เขตจังหวัดมาแล้วกว่า หนึ่ง เดือน
ปรากฏว่าบรรยากาศเป็นไปด้วยความเงียบเหงานะครับ
จนทำให้ล่าสุดกรกตต้องปรับกลยุทธ์เตรียมเคาะประตูบ้าน
เพื่อรณรงค์ให้ประชาชนไปออกเสียงประชามติให้มากที่สุด
โดยนายประวิทย์รัตนเพียรกรรมการการเลือกตั้งด้านการมีส่วนร่วมยอมรับนะครับว่า
ภาพรวมประชาชนยังไม่ค่อยตื่นตัวเรื่องการออกเสียงประชามติในครั้งนี้เท่าที่ควร
หากเทียบกับยอดการลงทะเบียนขอใช้สิทธิ์ออกเสียงนอกเขตจังหวัด
จำเป็นจะต้องใช้พลังทุ่มเทให้มากกว่านี้เพื่อให้มีผู้ลงทะเบียนมากขึ้น
โดยวิธีการหนึ่งก็จะให้เครือข่ายอาสาสมัครของกรกตลงพื้นที่ทุกหมู่บ้านตำบล
มั่นใจว่าภายใน หนึ่งถึงสอง สัปดาห์นี้ ยอดผู้ลงทะเบียนจะเพิ่มมากขึ้น
ของเดิมเนี่ยครับบัญชีเวลาลงไปตามกฎหมายเก่าเนี่ย
พอลงแล้วชื่อเราเนี่ยติดอยู่เลยครับ แล้วก็ไม่มีการเอาออกนะครับ
เพราะฉะนั้นเราจะเห็นได้ว่าเวลาลงทะเบียนล่วงหน้าเนี่ยนะครับจะมีคนโอ้ยอยู่ในบัญชีเป็นล้านคน
แต่สุดท้ายเวลาไปลงทะเบียนลงลงคะแนนจริงๆนิดเดียวครับ
โดยตัวเลขล่าสุดหลังเปิดให้ประชาชนลงทะเบียนใช้สิทธิ์นอกเขตอยู่ที่ แปดพันแปดสิบสาม รายนะครับ
ขณะที่ยอดลงทะเบียนขอใช้สิทธิ์ออกเสียงประชามติร่างรัฐมนูล
ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ ทั้งหมดมีมากกว่า สองแสนสี่หมื่น ราย
ขณะที่ความคืบหน้าในการจัดเวทีให้ตัวแทนพักการเมือง
ได้แสดงความเห็นเกี่ยวกับรัฐธรรมนูลจะจัดขึ้นในภูมิภาค สาม ครั้งนะครับ
ครั้งแรกพื้นที่ภาคใต้จัดที่จังหวัดนครศรีธรรมราชในวันที่ สิบเอ็ด มิถุนายน
ครั้งที่ สอง พื้นที่ภาคเหนือที่จังหวัดเชียงใหม่ในวันที่ สิบแปด มิถุนายน
และครั้งสุดท้ายพื้นที่ภาคอีสานที่จังหวัดนครราชศรีมา
ในวันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายนครับ